ตั้งใจมาได้เวลาไปดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
คนเขาแห่กันไปขอพรขอโชคขอลาบกันแล้ว
หลายคนบอกว่าอยากรู้จังเลยว่ามีที่ไหนกันบ้าง
น้องใบตองเมื่อไหร่จะบอกสักทีว่ามีที่ไหนบ้าง

ไปที่แรกเลยแล้วกันเริ่มกันที่วัดสุกเกษมธรรมิการามนะคะ
อยู่ที่ตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
องค์พระศิวรีมหาลาบสีทองเหลืองอาราม
นี้สูงสามสิบเก้าเมตรสูงสุดในจังหวัดอ่างทองเลยนะ
ใหญ่มากองค์ใหญ่มากนะคะแต่ว่ามีพึ่งมาทำรังที่ย่ามขององค์พระค่ะ
บริเวณย่ามเลยนะชาวบ้านเชื่อว่ามาให้โชคให้ลาบ
เพราะว่าจะมาซ้ำเดิมทุกปี นายทรงยศมะกรูดทองนะคะ อืม
อดีตกำนันตำบลเทวราชเล่าให้ฟังบอกว่าวัดสุกเกษมธรรมิการามเป็นวัดเก่าแก่
มีอายุกว่าร้อยสามสิบปีแล้วก็ได้มีการสร้างองค์พระศิวลีองค์ใหญ่มานานสี่ปี
ตั้งแต่เริ่มสร้างนะมีชาวบ้านเนี่ยเขาบอกกันนะมีชาวบ้านได้โชคได้ลาบกันไป
ได้สำเร็จตามหวังกันมาตลอดเลยและที่มหัศจรรย์ก็คือ
จะมีพึ่งหลวงค่ะมาทำรังขนาดใหญ่ที่ย่ามพระศิวลี
ในช่วงก่อนงานประจำปีวันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก มกราคม
จะมาอยู่นานแบบนี้สักประมาณสองถึงสามเดือนแล้วพึ่งก็จะทิ้งรังไป
แล้วมาเป็นแบบนี้ทุกปีทุกปีเลยนะ พระศิวรีนะคะเป็นพระเถระที่ให้โชคให้ลาภ
เกี่ยวกับเรื่องเงินทองไหลมาเทมานะชาวบ้านก็จะนำพวกน้ำผึ้งกล้วยน้ำว้า
มากราบไหว้มาขอโชคขอลาบแล้วก็ขอตัวเลขไปเสี่ยงโชคกันเป็นประจำเลย
วัดแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ชื่อดังในจังหวัดอ่างทองแล้วก็มีคนแวะเวียนมากันเยอะแยะมากมาย
เพราะเชื่อว่าเรื่องของโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาก็จะมาขอพรกันที่นี่นะคะ
ไม่ต่างจากที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแม่ที่นี่นั่นนะคะ
คุณผู้ชมมีเรื่องให้เล่ากันทุกวันเลยแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มมาอีกแล้วที่วัดแห่งนี้ค่ะ
ก็คือว่านายศักดิ์ชัยเตชวนิชเป็นทายาทรุ่นที่สามของเหล่ากงยี่กอหงได้สร้าง
แต่งชุดเจ้าสัวจีนขนาดเท่าองค์จริงค่ะ
หุ่นนี้ค่ะเอามาตั้งให้ประชาชนได้กราบไหว้ขอโชคขอลาบ
นี่หุ่นนะเหมือนคนเหมือนกันเนอ
ดูเหมือนคนจริงมากเลยอะ ใช่
พอได้รับการถวายแล้วพระอาจารย์แป๊ะก็เลยอัญเชิญหุ่นปั้นยี่กอหง
ไปตั้งไว้บนสาราการประเรียนชั่วคราว
แล้วก็จะสร้างเก๋งจีนให้กับรูปปั้นนี้หลังจากตรุษจีนนะคะ
อาจารย์แป๊ะบอกว่ายี่กอฮงนั้นเป็นที่รู้จักของชาวจีนมาร้อยปีแล้วอะค่ะ
เคยมาอยู่ในเมืองไทยตอนอายุเจ็ดขวบแล้วก็กลับไปจีนตอนอายุสิบหกปี
กลับมาเมืองไทยอีกครั้งก็คราวนี้อยู่ยาวเลยค่ะ
แต่ไม่ได้มามือเปล่ามาก็สร้างสิ่งสาธุปโภคสิ่งดีต่างไว้มากมาย
รวมทั้งก่อตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึงด้วย
ชาวบ้านเขาก็เลื่อมใสนะคะ
ซึ่งที่ที่เก่าเนี่ยเป็นบ้านพักเดิมของท่าน
คือไปขอปุ๊บก็ประสบความสำเร็จสมดังใจปรารถนาชาวบ้าน
เขาก็เลยขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวย
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะแต่ที่วัดแห่งนี้มีหลายจุดครับ
เป็นจุดที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้ว โอ้ย ถ้าจะไปอีกก็ต้องเผื่อเวลาเลยล่ะ
คนเยอะคนเยอะ อีกที่หนึ่งนะครับคนก็เยอะเหมือนกัน
พาไปดูเรื่องราวของนี่เลยถ้ำพญานาคบ่อพญานาค
โอ้มันเป็นยังไงที่นี่เขาเตรียมบูรณะนะครับ
ที่วัดตาดแม่นายเทพนิมิตรครับตำบลโนนบุรีอำเภอศาสขันจังหวัดกาลสิน
ชาวบ้านที่นี่เตรียมบูรณะถ้ำพญานาคศักดิ์สิทธิ
ให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณผู้ชมดูตามภาพไปเลยนะครับ
ตรงนี้นะครับ อยากจะให้ทำการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
แล้วก็ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าสักการะบูชากันอีกครั้งด้วย
เรื่องนี้นะครับทางอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เขาก็เล่าว่าบ่อพญานาคเนี่ยเดิมเป็นหลุมลึกนะ
เมื่อถึงฤดูฝนเนี่ยมันจะมีน้ำหลากเพราะน้ำไหลลงไป
น้ำจะไหลผ่านแรงมาก แรงไม่พอ หมุนวนเป็นรูลึกเลย
ชาวบ้านเลยเชื่อว่าเนี่ยเป็นบ่อพญานาคแน่
มาถึงตรงนี้ก็จะมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวและขอโชคลาภกันต่อไป
แต่พอเจ้าวาดผู้ก่อตั้งวัดมรณภาพลงก็ได้มีความเสื่อมโทรมลง

มาตอนนี้ครับก็เตรียมที่จะทำการปรับปรุงใหม่
เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ

จะอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดกาลสิน
สักประมาณสามสิบสามกิโลเมตร
แต่ต้องรอหน่อยนะเดี๋ยวให้เขาปรับปรุงพื้นที่หน่อยนะครับ

ไปกันที่จังหวัดพยาวค่ะ
แล้วจะพาไปดูประเพณีของชาวล้านนา

ประเพณีสี่เป็งตานข้าวใหม่
ตาหลัวหิงไฟพระเจ้านะคะ

ชาวบ้านก็จะนำข้าวเปลือกที่เพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยนะ
แล้วก็ฟืนมาถวายเป็นพุทธบูชากัน

ตามปฏิทินจันทรคติล้านนาเขานะคะ
ซึ่งเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นด้วย

ก็เลยต้องช่วยกันหาฟืนมาสูมมาก่อไฟ

พระพุทธรูปแล้วก็เป็นการอุทิศส่วนกุศล
ให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปด้วยนะคะ

คำว่าตานก็คือทานเหมือนทำทาน

หิงก็คือผิงนั่นแหละตามตัวเลย

สำหรับประเพณีสี่เป็งตานข้าวใหม่
ตาหลัวหิงไฟพระเจ้าค่ะครับ

ที่กู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน

ใช่ค่ะเขาเป็นหมอตำแยก็ต้องสวนบทบาท

นางอารีรัฐพลพักดีอายุสี่สิบปี

ญาตินำขึ้นรถกระบะไปคลอด

แต่เจ็บท้องหนัก

ญาติตัดสินใจจอดรถที่หน้าศูนย์
กู้ชีพกู้ภัยเลยขอให้เจ้าหน้าที่

หน่อยเถอะไม่ไหวแล้วจะคลอดอยู่แล้ว

ทีนี้ก็รอลุ้นกันสิครับ
ระทึกเลยชาวบ้านในพื้นที่

ในที่สุดก็คลอดทารก

น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่สัก

แล้วก็ตั้งชื่อด้วยว่าเด็กหญิง
เกิดใหม่รักษาสี

ล่ะทำคลอดกันเนี่ยแถวเนี้ยริมถนนแบบนี้หลายหลายคนที่มามุงดู
ก็ต้องสนใจไปที่รถกระบะ

ขึ้นเพื่อที่จะไปโรงพยาบาล

ต้องดูเลขทะเบียนรถกระบะคันนี้สักหน่อย
เห็นชัดไหมคุณผู้ชมไม่ชัด

เลขทะเบียนรถกระบะที่เห็นไม่ชัด

ครับ บอกเอาไว้ จ๊ะ อ่านให้ฟังเพราะว่ามัน

ก็เลยมองให้ฟังเฉย

มันเป็นเรื่องราวความเชื่อหลากหลาย